กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพิธีจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ตอนนี้มีเรื่องอะไรอยู่ในใจ
พยายามปล่อยวางทั้งหมดก่อน

พร้อมแล้วขอเชิญพิธีมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

พิธีครับผมมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน

ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของเรา

ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ เรื่องที่สอง
พลมาราคำ เรื่องที่สี่ ข่าวดัง เรื่องที่ห้า ดาราคนดัง

ถ้าพร้อมแล้วพิธีจะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

มูลนิธินี้เกี่ยวกับอะไรครับ
คือไปให้ความรู้ความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือ ทาง ทุนการศึกษา
มูลนิธินี้เกี่ยวกับสมเด็จพระเทพยังไงบ้างครับ
สมเด็จพระเทพท่านเห็นว่ามูลนิธิให้ประโยชน์ต่อเด็ก

ท่านก็เลยรับมาเป็นผู้อุปถัมภ์
สำหรับคำถามของเรื่องนี้คือ
ฟังข้อความต่อไปนี้ให้ดีนะครับพิธี

ยังมีเด็กยากจนที่ประสบความหิวโหย
โรคภัยไข้เจ็บขาดสารอาหาร
ไม่ได้ไปโรงเรียนในชนบทห่างไกลจำนวนมาก
ถึงแม้มีการช่วยเหลือทั้งจากภาครัฐและเอกชน
องค์กรได้ทำอยู่แต่ยังไม่เพียงพอ
ขอให้เราร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือเด็กให้ทั่วถึงและมากยิ่งขึ้น
พระราชดำรัสในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

เป็นพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระราชทานแก่คณะกรรมการมูลนิธิเมื่อวันที่เท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
ตัวเลือกที่สอง สิบห้ากรกฎาคม
ตัวเลือกที่สาม สามสิบมิถุนายน
และตัวเลือกที่สี่ สิบสี่พฤศจิกายน
กุมภาเป็นวันที่สมเด็จพระเทพรับอุปถัมภ์
กรกฎาคมเป็นวันจดทะเบียนของมูลนิธิ
มิถุนา เป็นวันที่สมเด็จพระเทพ ทรงเปลี่ยนชื่อมูลนิธิ

โห จำตัวเลขได้แม่นมากเลยอะครับ
พร้อมแล้วพิธีเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่ สิบสี่พฤศจิกายนครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เพราะฉะนั้นพี่ยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
พี่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วพี่จะเลือกให้พี่รถขึ้นมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง
อุทยานแห่งชาติแก่งตนะ

และ ดาราคนดังครับ

ตัวเลือกที่สามเฉลิมพลมาลาคำ
ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้พี่รถขึ้นมาตอบครับ
เพราะว่าพี่รถไม่ได้ไปไหนนอนแต่ฟังแต่วิทยุค่ะ
นี่ถ้าไปไหนก็จะเลือกอีกเรื่องหนึ่งเหรอฮะ

ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญพี่รถมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่ทีบอกว่าเรานอนอยู่แต่บ้านเราฟังวิทยุอยู่บ่อยฟังบ่อยเหรอครับ
ก็ฟังบ่อยครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนครับ
ส่วนใหญ่ฟังอะไรในวิทยุฟังข่าวไหมหรือว่าฟังเพลง
ฟังเพลงฟังหมอลำข่าวทั่วไปครับ
ชอบอาจารย์เขาลำเพาะครับ
มันก็เต้นได้แต่ใจครับแต่ว่าร่างกายมันไม่ไปครับ
เอาละครับสำหรับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เพลงที่เฉลิมพลมาลาคำบันทึกเสียงเพลงแรก
คือเพลงอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง สะอื้นอวยพร
ตัวเลือกที่สอง ตามใจแม่เถิดน้อง
ตัวเลือกที่สาม อดีตรักเข้าพรรษา
ตัวเลือกที่สี่ขาดเธอขาดใจ
สะอื้นอวยพรตามใจแม่ครับ
ก็ระหว่างสองเพลงไม่รู้จะเลือกเพลงไหน

พี่รถเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองตามใจแม่เถิดน้อง
ขอให้โชคดีนะพี่รถแต่ผมจะยังไม่เฉลยนะครับ
เดี๋ยวเราถามแล้วตอบกันให้ครบสี่ข้อก่อน

พี่รถจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ๊อบบี้ จะเลือกให้บ๊อบบี้ขึ้นมา ตอบในเรื่องอะไรครับ
ระหว่างเรื่อง อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ
ข่าวดังและดาราคนดังครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องดาราคนดังให้น้องบ๊อบบี้ครับ
เพราะบ๊อบบี้เขาอยู่กรุงเทพเขาจะรู้ครับ

ถ้ามั่นใจขอเชิญบอบบี้ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อเลือกเรื่องดาราคนดังให้เราอยู่ในใจเราไหม

ถ้าเป็นตัวเราเลือกเองเราจะเลือกเรื่องอะไร

แล้วเอาอย่างนี้เราอยู่ที่กรุงเทพดูทีวีบ่อยไหมครับ

เอาล่ะคำถามนะลูกบ๊อบบี้

สำหรับคำถามเรื่องนี้ก็คือ
ดาราและคนดังต่อไปนี้
ใครมีอายุมากที่สุด
ตัวเลือกที่สอง โกติอารามบอย
ตัวเลือกที่สาม บัวขาวบัญชาเมฆ
ตัวเลือกที่สี่นุ่นวรนุษย์
ก็ตอบตูนเพราะน่าจะอายุมากกว่า
ทุกคนครับ ขอตอบครับ
ถ้าบ๊อบพร้อมที่จะตอบตอบตัวเลือกไหนครับ

ขอให้โชคดีนะลูกนะ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่อง ครับ
ที่จะต้องเลือกให้น้องแอ๋มขึ้นมาต่อชีวิตล่ะครับ
จะเลือกเรื่องอะไรให้น้องแอ๋มมาตอบคำถาม
อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะครับ
ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้กับน้องแอ๋มครับ

ขอเชิญน้องแอ๋มขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ที่นั่นจะมีสะพานแขวนสะพานหนึ่ง
สะพานนี้เป็นสะพานแขวนคนเดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
สะพานนี้จะมีด้วยกันสองตอน

ข้างหนึ่งก็คืออำเภอโขงเจียม
จากโขงเจียมไปเนี่ยนะครับแล้วจะมีจุดพักอยู่ตรงกลาง
แล้วก็จากจุดพักเนี่ยก็จะมีอีกท่อนหนึ่งที่ข้ามไปอีกอำเภอหนึ่ง
นั่นก็คืออำเภอสิรินทร เป็นสะพานยาวเลย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สะพานนี้มีความยาวรวมทั้งสิ้นกี่เมตร
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าร้อยเจ็ดสิบเมตร
ตัวเลือกที่สอง ห้าร้อยแปดสิบเมตร

และตัวเลือกที่สี่ หกร้อยเมตร
พอเห็นคำถามก็ถูกใจค่ะ เพราะตัวเองก็เคยไปค่ะ
สะพานมันก็ไม่ค่อยจะยาวค่ะ ช่อยอื่นมันก็จะยาวเกินไปค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องแอ๋มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าร้อยเจ็ดสิบเมตรครับ
ขอให้โชคดีนะครับและพวกเราครอบครัวของพิธีจากอุบลราชธานีตอนนี้ตอบคำถามครบทั้งหมดสี่ข้อแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพิธีจากจังหวัดอุบลราชธานี
ว่าจะสามารถได้เงินทุนไปต่อชีวิตกับการตอบคำถามทั้งสี่ข้อจะถูกหมดหรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใครผิดเลยนะฮะมาฟังเฉลยข้อต่อไปเลยนะครับ
ดาราและคนดังต่อไปนี้ใครมีอายุมากที่สุด

ซึ่งเป็นคำตอบที่